ชาวบ้านเขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไม่รู้ว่าแบบ

เพราะพฤติกรรมเหมือนไม่ใช่คนบ้า
แต่แกล้งบ้าคุณผู้ชมเข้าไปขโมยของ

เป็นผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณสามสิบห้าปี

นะฮะบ้านอยู่ถนนศรีธรรมราช
ซึ่งตั้งอยู่หลังวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร

ว่าชายคนนี้ก่อเหตุบุกที่บ้าน
นะฮะซึ่งภาพที่ผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นภาพที่เขาเคยไปก่อเหตุสร้างความวุ่นวายเมื่อเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
จนทำให้ตำรวจนั้นต้องจับกลุ่มตัวไปแล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะฮะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีคลิปคลิปหนึ่งนะฮะคือชายคนนี้ ไปบุกบ้านกลางดึกแอบไปฉกเสื้อผ้าเสื้อยืดคอกลมถ้วยชามที่เขาเอาวางเอาไว้อยู่จำนวนหนึ่งไป
เขาวางอยู่หน้าบ้านซึ่งกล้องวงจรปิดเขาติดเอาไว้ก็จับภาพเอาไว้ได้
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณช่วงดึกของวันอาทิตย์นี่ภาพนี้ ใส่ผ้าขม้าตัวเดิมเข้าไป
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยนายกันอเนกลุกขึ้นไปดูเพราะว่ามีเสียงหมาเห่าก็เอ๊ะคนไปทำอะไรทำไมหมาถึงเห่า
ร้องถามไปว่ามาทำอะไรชายคนนี้ก็ตอบว่าเป็นคนกวาดขยะของเทศบาล
ทั้งที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเป็นชุดคนคนกวาดขยะนะฮะแล้วก็เดินหนีหายไปนะครับ
นายกันอเนกบอกว่าชายคนนี้สองสามวันก่อนก็ถูกจับไปแล้วนะนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วแต่ว่าหนีออกมาจากโรงพยาบาล
ส่วนตัวมองว่าพฤติกรรมของชายคนนี้ กลางคืนเนี่ยกลางดึกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทีเนี่ย
คือเขาบอกว่าทำทีเหมือนคนมีอาการทางสมองแต่พฤติกรรมการพูดคุยไม่เหมือนคนปกติ

เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะแกล้งทำเป็นคนบ้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
บริเวณถนนราชดำเนินหน้าวัดพระมหาธาตุ
แล้วก็ไปเรียกค่าเสียหายจากคนที่ไปชนเขาด้วย

ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบดำเนินการตรวจสอบ
เอาไปตรวจซิให้คุณหมอตรวจเขาป่วยจิตจริงหรือเปล่า

ถ้าป่วยจิตจริงมีอาการทางสมองจริง
ก็ให้นำตัวไปบำบัดรักษาที่โรงพยาบาล
เพราะถ้าปล่อยแบบนี้แล้วถ้าเกิดเขาคุ้มครั่งล่ะ
เขาคุ้มครั่งเขาไปทำร้ายคนไปสร้างความวุ่นวาย
ทำให้คนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจะทำอย่างไร
อันนี้ก็ฝากบอกให้ตำรวจในพื้นที่
จังหวัดนครศรีธรรมราชช่วยกันดูนะฮะ
วันเสาร์เข้าไปเต้นไปทำให้ชาวบ้านเขาตกออกตกใจ
ก็เอาวันอาทิตย์ก็ไปขโมยของเขาอีก
แบบนี้ฮะแล้วก็เคยมีการก่อเหตุไปกระโดดให้รถชนอีก